วันนี้อย่าลืมติดตามเลยนะครับตั้งแต่ในช่วงห้าโมงเย็นเป็นต้นไป
เราจะมีการถ่ายทอดในช่องทางออนไลน์ก่อนสำหรับศึกวันแชมเป็นชิป
แล้วก็คู่เอกนำรายการนะครับในช่วงดึกทางหน้าจอไทยรัฐสี่ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ
เพชรมรกฏเจอกับเปโตเซียนมีบทสัมภาษณ์ของเพชรมรกฏ
แล้วความพร้อมเกี่ยวกับเรื่องของกติกาคิกบ็อกซิ่งครับ
ศึกวันแชมเป็นชิปนะครับที่มาเลเซียเพชรมรกฏนะครับที่จะรีแมชกับทางจอร์จิโอเปโตเซียน
ในศึกวันซุปเปอร์ซีรีส์คิกบ็อกซิ่งเวิลด์กลางปีในรุ่นเฟเธอร์เวทรอบแปดคนสุดท้าย
ชกไฟล์นี้นะครับได้มีกำหนดนะครับกติกาค่อนข้างจะละเอียด
เพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นจากไฟล์ก่อนหน้านี้ที่สิงคโปร์ซึ่งเพชรมรกตนะครับชนะคะแนนสองต่อหนึ่งเสียงแต่ยกเลิกผลการแข่งขันเนื่องจากกติกาไม่ชัดเจน
โดยนายพีรพัฒน์สิริเรืองครับนักวิทยาศาสตร์การกีฬาเพชรยินดีอาคาเดมี่
ก็ย้ำกับเพชรมรกฏนะครับให้เข้าใจกติกาแบบชัดเจนครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เพชรมรกฏไม่สามารถทำได้ในวันศุกร์นี้คือ
แทงจับคอแทงเข่าปุ๊บแล้วตั้งกำแพงไว้ไม่ได้
หรือว่าเพชรมรกฏต่อยผมมาหนึ่งสอง หนึ่งสองผมจับเพื่อกันไม่ได้
คือจับคอก็คือต้องแทงเลย
คราวที่แล้วเราจับคอแต่แทงแล้วก็มีตั้งกำแพงนี่คือสิ่งที่ ทำไม่ได้
แล้วก็อย่างที่สอง ถ้าเขาเตะมา
ปัดขาไม่มีการเอ่อเกี่ยวขาให้ล้ม ก็ร่วมเชียร์นะครับเพชรมรกต rematch กับทางเปโตเซียนนะครับในศึกคิกบ็อกซิ่งรอบแปดคนใครชนะก็จะเข้ารอบรองนะครับเป็นคนสุดท้ายรวมถึงมีซอกกราวเพเดียคาเด
มี่นะครับจะกลับมาสู้ให้ดูกันด้วยในรายการนี้ แล้วก็มีแองเจล่าลีนะครับแชมป์โลกในรุ่นอะตอมเวทชาวสิงคโปร์ก็สู้ในรุ่นสตรอเวทอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็มีคู่เอกนำรายการอีกหลายคู่นะครับแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปติดตามกันได้นะครับ
แต่ว่าวันนี้เข้าสัญญาณทางหน้าจอไทยรัฐนะครับคู่หลักเลยสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปห้ามพลาดนะครับ